เพราะว่ามีคนไปพบศพของทารกน้อย
ถูกนำมาทิ้งไว้ริมถนนตรงพงหญ้าข้างทางเนี่ยนะครับ
แล้วก็ศพของทารกเหมือนถูกสุนัขกัดแทะแล้วนะฮะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับตำรวจสพคหงษ์ได้รับแจ้งจากพลเมืองดี
ว่ามีผู้พบศพทารกถูกทิ้งไว้บริเวณพงหญ้า
ริมถนนภายในซอย ยี่สิบเจ็ด ชุมชนทุ่งรีสี่
เขตเทศบาลเมืองคอหงษ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

พร้อมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลสงขลานคริน
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลิธิมิตรภาพสามัคคีนะครับ
เมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่ก็พบกับภาพที่น่าสลดใจแล้วครับ
โดยพบร่างของทาบรกเพศชาย
ซึ่งก็ไม่ได้ถูกคลุมผ้าอะไรเลยนะ

ส่วนบริเวณร่างกายตรงด้านหลังของเด็ก

ศพทารกถูกใส่ถุงพลาสติกมาทิ้งไว้ในพงหญ้าบริมถนน
ก่อนจะถูกสุนัขลากถุงพลาสติกเนี่ย
แล้วก็เอาศพมาไว้บนถนน

ว่าแม่ของเด็กเพิ่งจะคลอดลูกออกมาได้ออกมาเองนะครับ
ก่อนจะมาทิ้งไว้แล้วก็ยังไม่ทราบอายุคัน
ซึ่งจะได้นำศพเด็กไปให้แพทย์นิติเวชผ่าชนะสูตรอย่างละเอียด
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
หลังจากนี้นะครับตำรวจชุดสืบสวน
จะตรวจสอบหาหลักฐานเพิ่มเติม
รวมถึงตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ซึ่งคาดว่าจะเป็นชาวบ้านในพื้นที่
ก่อนที่จะต้องจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ